มีคดีอุกอาจเกิดขึ้นในพื้นที่ตะบนท่าทรายที่นนทบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
คนร้ายขี่จักรยานยนต์ตามประกบยิงผู้ชายคนหนึ่งจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ก็มีภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์สีน้ำเงินผ่านหน้าไปนะฮะ
แล้วก็มีชายสองคนสวมหมวกกันน็อกสีขาวเต็มใบขี่จักรยานยนต์ตามมาอย่างกระชั้นชิด
แล้วก็เร่งเครื่องแซงนะฮะ
คนที่นั่งซ้อนก็ชักปืนออกมายิงใส่จักรยานยนต์คันหน้า
คนขี่ล้มลงนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ
จุดเกิดเหตุก็คือในซอยบ้านที่พักสัมภวุฒิแปด
ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
เจ้าของท้องที่ก็คือสพรัฐนาธิเบสนะครับ
ไปตรวจสอบแล้วพบว่าคนที่ถูกยิงบาดเจ็บ
ชื่อว่านายประกฤษปรีชากรรมอายุยี่สิบสามปีนะฮะ
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ชนิดลูกปลาย
เข้าที่เอวด้านหลังบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล

ทราบว่าคนร้ายก็คือนายสรศักดิ์กับนายคมชาติ
ก็เคยเป็นคู่อรินะฮะที่มีเรื่องมีราวมาก่อน

ตำรวจตามไปถึงบ้านแต่ไม่เจอตัวนะครับ
กระทั่งนายคมชาตินามสกุลไผ่นอกอายุยี่สิบเก้าปี

มามอบตัวกับตำรวจสพรัฐนาธิเบส
มาพร้อมกับจักรยานยนต์ที่ขี่ไปก่อเหตุนะครับ
นายคมชาติบอกว่าเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์

คนที่นั่งซ้อนท้ายที่เป็นมือยิง
ชื่อว่านายสรศักดิ์เย็นสบายอายุยี่สิบเจ็ดปี
มาดูมวยแถวบ้านแล้วบอกว่า
ขี่จักรยานยนต์พาไปส่งแถวริมคลองประปาให้หน่อยสิ
ตอนที่ขี่รถมาถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นนายประกิจกำลังขี่จักรยานยนต์อยู่ข้างหน้า
นายสรศักดิ์บอกว่าเร่งเครื่องตามประกบให้หน่อย
แล้วอยู่ดีก็ชักปืนออกมายิงใส่ผู้บาดเจ็บเลย
บอกให้ไปส่งที่ไหน ส่ง นั่นแหละครับเส้นนั้นอะไอ อะไรไม่รู้มันบอกว่ามีน้าน้ามันมา
รับกับพ่อมันอย่างนี้ครับแต่มันคุยโทรศัพท์กับพ่อมันตลอดนะครับ คุยโทรศัพท์กันแต่พูดภาษาใต้
ฟังไม่รู้เรื่องบางทีบางคำนะครับ เขา

ยิงนัดเดียวมันจะกลับมายิงอีกผมร้องผมไม่ไม่ไม่ไม่เอาแล้ว ผมก็เลยบิดบิดบิดบิดไปเลย ปืนเป็นเป็นไอ้นี่ครับลูกซอง เห็นปืนเขาไหมปืนอะไร
คมชาติก็ภาคเศษนะฮะรับครึ่งหนึ่งไม่รับครึ่งหนึ่ง
ก็คือขี่จักรยานยนต์พาเข้าไปแต่บอกไม่รู้เรื่อง
สาเหตุนะครับตำรวจคาดว่าเกิดจากเมื่อสองเดือนก่อนครับ
นายสรศักดิ์ กับผู้ที่ถูกยิงก็คือนายประกฤษนะครับ
เคยมีเรื่องชกต่อยกันตอนนั้นเนี่ยนายสรศักดิ์ถูกชกต่อย
ได้รับบาดเจ็บต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะ
แล้วพอหายออกมาเนี่ยก็เลยรอจังหวะเจออยู่
บโอกาสขี่จักรยานยนต์เจอกันก็เลยลงมือยิงเขาเลยนะครับ
จากการตรวจสอบประวัตินายสรศักดิ์พบว่ามีหมายจับ
คดีพยายามฆ่าผู้อื่นในพื้นที่สพเมืองสุราชธานีด้วย
ตอนนี้ก็หนีหมายจับอยู่นะแล้วก็มาหนีอีกคดีหนึ่ง
ตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดนนทบุรี
ออกหมายจับในคดีล่าสุดตามคลิปที่ก่อเหตุนะครับ